เดี๋ยวก่อนแต่ว่าเขามีหนุ่มดูแลไม่เป็นไรหรอก

ออกงานครั้งนี้นะคะดูรูปร่างผอมลงไปไม่น้อย
สำหรับนางเอกสาวบินพิชยาเจ้าตัวบอกว่าไม่ค่อยสบายเป็นไวรัสลงคอค่ะ
ก็เลยทำให้รับประทานอาหารได้น้อยลงกินอะไรก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยรู้รสชาติ
มันไม่อร่อยก็เลยไม่อยากกินที่ผ่านมาก็พบแพทย์แล้วนะคะ
แอดมิตรที่โรงพยาบาลแล้วด้วยค่ะแต่อย่างที่คุณมิ้นบอกมาเมื่อสักครู่บอกว่า
เขามีหนุ่มไฮโซเขามีหนุ่มดูแลอยู่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
ไฮโซบอสค่ะดูแล take care ดีเลยทีเดียวนะคะส่วนจะดูแลยังไงบ้างอ้าว
ไม่ตอบมินบอกว่าเลิกคุยกันตั้งพักหนึ่งแล้วนะคะ
คุณไม่ทันเนี่ยอัปเดตหน่อยเออเขาบอกว่าเลิกคุยกันพักหนึ่งแล้ว
เพราะว่าแต่ละคนก็มีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ
ส่วนจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหรือเปล่าไปถามมินเอาเองเลยค่ะ
เอามินว่าไงจ๊ะ ไม่สบายไง ไม่ค่อยได้กินค่ะใช่มันไม่มีรสชาติลงไปสองสามโลค่ะเอ่อไวรัสค่ะไวรัสใช่ ไม่มีไม่มีก็นอนให้น้ำเกลือปกติ จะมีอันตรายไหม
ดีขึ้นก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็ปกติก็ไปนอนเล่นในโรงพยาบาลวันหนึ่ง ไม่ไม่ได้คุยกันแล้วค่ะใช่ ก็สักพักแล้วค่ะเขาก็กลับไปเรียนก็เรียนปกติของเขา
ก็เป็นเพื่อนกันปกติค่ะก็ให้เกียรติกันเหมือนเดิม